วันนี้มามาบ้านพี่เสกเลย

เชิญนักข่าวมาก่อนเพราะว่า

มันมีเรื่องไม่สบายใจเหรอพี่เลยต้องเชิญพระมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
การมีฝันนิมิตแบบเหมือนเรื่องจริงเลยว่าต้องเป็นพระรูปนี้
เหมือนกับไม่ใช่งมงายนะแต่คือเจอจริงไง
คนที่ไม่เจอเขาอาจจะว่างมงายแต่เราเจอจริงคือเรานอนหลับอย่างนี้
เราคิดว่าเราตื่นแล้วแบบชัดเจนมากไงบอกว่าก็คุยกับดีม
บอกว่าเนี่ยเราจริงเราต้องควรนิมนต์พระมาสักรูปนึงมา
มาเป็นพิธีลดน้ำมนต์แล้วก็ดูหิ้งพระให้เราหน่อยก็ดีนะ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วดีมก็ชวนท่องอะไรไม่รู้
คือตอนนั้นดีมไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่มันการฝัน
แต่กันคิดว่ากันตื่นแล้วกันนอนอยู่
แล้วดีมก็พาท่องคาถาอะไรก็ไม่รู้
เสร็จแล้วคราวนี้ พอไอ้ดีมเงียบเสียงไปแกก็เลย
เด็กที่เป็นเลขาการก็เลยแบบเอ้ยนอนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ที่ไหนได้ก็เลยหันมาอีกฝั่งอ้าวไม่มีอะไร
แล้วก็กระเป๋าหรือว่ามันออกไปข้างนอกกระเป๋ามันก็ไม่มี
ที่นอนก็ยังปกติผ้าห่มก็พับอยู่
แอนก็ตะโกนเรียกดีมคือมันต้องอยู่แน่นอนอะ
เพราะว่ามันเป็นจริงอะแต่จริงคืองงอะ
แล้วก็ตะโกนเรียกเสร็จแล้วเดินออกมาข้างนอกก็ตะโกนเรียกอีก
กระทั่งเรียกแม่บ้านไอ้ดีมอะบอกว่ายังไม่มา
แล้วขณะที่พูดในฝันกับไอดีมว่าทำไมเรามันขาดน้ำมนต์นะ
ในฝันอย่างนี้เลยนะบอกว่าขายน้ำมนต์นะ
ทำไมเราไม่นิมนต์พระมาลดน้ำมนต์
แล้วก็มาดูตรวจหิ้งพระที่เราตั้งใจจัดใหม่เนี่ย
ให้ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วก็ขายน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย
คือพูดเลยแบบสื่อชัดมาก

สักรูปนึงก็ไม่เห็นเป็นไรไม่ต้องรอให้บ้านเสร็จต้องขึ้นบ้านใหม่เท่านั้นหรอกเพราะมันอีกนาน
ในเมื่อเราจัดหิ้งใหม่ก่อนแล้วแค่นิมนต์พระมาเพิ่มอีกหนึ่งองค์
มันก็น่าจะดีกว่าแล้วก็มาลดน้ำมนต์เพราะว่าในฝันคือเราขาดน้ำมนต์กับพระ
การก็เลยแล้วก่อนหน้านั้นคือโพสต์รูปลอนดอนกับพระกับการวันเสาร์วันอาทิตย์ทำพิธี
ซึ่งก็เลยให้คนดูแลไปรับพระไปนิมนต์พระมาองค์คือรูปนี้ที่การ

การฝันถึงแล้วก็ที่การโพสต์รูปก่อนมาทำพิธี
ก็เลยคิดว่าสื่อพระสื่อถึงการแล้วอะไรอย่างนี้ว่าต้องมาทำอะไรให้ถูกต้องกว่านี้
พระท่านมาบอกว่าไงบ้างคะก่อนหน้านี้มันจะมีข่าวว่าเคยมีคนเอาของมาใส่อยู่บ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พระเขาไม่บอกอะไรหรอกเขาบอกว่าเขาจะเป็นทาง พุทธศาสนาอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ใช่ที่เป็นพระที่จะแบบมาดูว่ามีของดำอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่อันนี้คือพระจริง
ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อความสบายใจใช่ไหม และเป็นสิริมงคล
รักษาตามปกติแล้วก็หาหมอตามที่นัดแล้วก็มีวินัยในการกินยามาก
คือจะไม่ขาดเลยจะไม่ลืมเลย

แต่เขามีวินัยในการกินยามากเพราะว่าเขาต้องการที่จะหายไบโพล่า
ก็นอกนั้นสุขภาพร่างกายทุกอย่างแข็งแรงดีปกติ
ก็โรคไบโพล่าก็ดีขึ้นเรื่อยทีละนิดทีละนิด
เพราะว่าโรคนี้มันเป็นโรคที่ทางจิตน่ะมันไม่ใช่เป็นโรคแบบไข้เลือดออกอะไรอย่างนี้ไง

สรุปที่คนเข้าใจว่าพี่เสกป่วยไม่จริงเลยนะคะ
ไม่จริงเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าคือ
สำนักข่าวไหนไหนเนี่ยเขาไปตีความว่าเสกเสกทรุดหนัก

จากการต้องการไหว้ขอพรเพื่อให้พี่เสกอะ
มีพลังเยอะขึ้นต่อสู้กับว่าทำจิตใจให้นิ่งอย่าไปกลัวอะไรอะไรอย่างนี้

คนจะแบบอ่อนแออะไรนิดนึงอะไรอย่างนี้

แต่ว่าอยู่ดีกันคิดขึ้นได้ว่าถ้าเรามาทำหิ้งพระให้เขา
มาทำอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างน้อยเพื่อความสบายใจ
คือเป็นคนไม่เคยเชื่อสิ่งลี้ลับนะ

แล้วก็เขาอาจจะได้รับบ้าง
เล็กน้อยนิดนึงสบายใจขึ้นมาหน่อยก็ยังดี
คือไม่ได้หวังอะไรเลยอะไรอย่างนี้
ก็ยังถามเสกเห็นหิ้งพระยัง
ตอนที่เขากลับมาแล้วกายยังอยู่บ้านนู้นจากต่างจังหวัดวันก่อนเนี่ย
เขาบอกว่าเห็นแล้วอย่างเงี้ยว่าชอบไหมอ่า
บอกว่าชอบอย่างเงี้ยอืมก็สบายใจขึ้นไหมก็ถามอย่างเงี้ย

บอกเขาก็คือแค่อยากให้สบายใจขึ้นบ้าง
เพราะว่าหิ้งพระตอนนั้นไม่มีใครดูแลเลย
ซึ่งรู้สึกว่าถ้าการดูแลก็น่าจะเป็นสิ่งดีอะไรอย่างนี้
แล้วบ้านหลังนี้เดี๋ยวจะเสร็จตอนไหนคะพี่?
คาดว่าอีกสองเดือนค่ะทั้งสวนทั้งอะไรโอ้เยอะเลย

บ้านกัน พี่เห็นโพสต์ไปนอนก็นอนบ้านพี่
นอนบ้านการอยู่ยังไม่ได้โพสต์เลยนะเขาหลับอยู่อะ

แกก็เขา

แต่คราวนี้วันนี้การจะต้องมาไหว้พระทุกวันพุธให้เขา

แล้วมันก็เลยเออได้เลิกดีเหมือนกันวันพุธไหว้พระ

หลวงตาองค์นี้คือเป็นหลวงตาที่พี่เสกแบบคุยด้วยตลอดอะไรอย่างนี้
แล้วก็คุยกับครอบครัวเราอะไรอย่างนี้
หลวงตาบอกวันนี้มาบ้านนี้ก็บ่อย
แต่มีวันนี้ที่ปลื้มหลวงตาปลื้มมากที่สุด
ว่าที่การกลับมาแล้ว
การกลับมาอยู่ที่นี่แล้วอะไรอย่างนี้

ตั้งห้าปีหลวงตาบอกอย่างนี้

ไม่ต้องอะไรเลยถือว่าเป็นคนอื่น

ถ้าเป็นการเนี่ยถ้าใจบริสุทธิ์ยังไงนะ

เดี๋ยวการตรวจลูกกันสามคนเขามาพูดยังไง

เดี๋ยวการตรวจเองลูกกันสามคนเลย

ตั้งสามคนสามตอนหนึ่งคิดดูดิ

ก็คือแบบอ้าวไม่แน่จริงนี่หว่า

ดูแล ทุกอย่างก็ถือว่าเป็นคนอื่น
แต่เขาก็ดูแลตัวเองได้มั้งพี่การ

เราจะดูแลทำไมไม่ตรวจ

คนอื่นก็จะได้ไม่ต้องมาด่าว่าตัวเองเองอะแหละ

ที่ให้สาธารณชนเขาเห็นว่า

ตัวเองนี่นะเป็นค่ะ

ไม่ต้องมาแบบเนี่ยเว่นเวอร์นานขนาดนี้

ใช่ก็แล้วแต่เขาแล้วแต่เขา

แต่คือก็อโหสิไปหมดอะเพราะว่า

จิตใจสะอาดการอาบน้ำก็ไม่จำเป็น

รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ